แต่ว่าวัวของคุณชนะมีตะกร้าครอบปาก

เพราะว่าเขาเป็นวัวเน็ตไอดอล
เน็ตไอดอลขนาดที่ว่าต้องมีคนแบบเดินมาขอถ่ายรูป

อย่างที่บอกว่าเป็นวัวเน็ตไอดอลเห็นไหม

เนี่ยคุณก็เป็นแบบนี้

ความแสนรู้นะคะของวัวตัวนี้เขาจะแบบคือเรียกได้ว่าเป็นวัวแบบหนุ่ม
อยู่ในวัยแบบแตกเนื้อหนุ่มอะไรอย่างนี้ก็เลยแอบหนีมาเที่ยว
หนีมาเที่ยวเล่นบริเวณที่ตลาดป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองบ่อย
เที่ยวทุกวันเลยแหละจริงแล้วนะคะสอบถามคนแถวนั้นเอาได้นะ
คนแถวนั้นเขาก็บอกว่าวัวตัวนี้เนี่ยเป็นวัวที่อยู่กับคนแล้วก็เชื่องมาก
เพราะว่าประชาชนแถวนั้นเขาลงขันทำบุญถ่ายชีวิตเจ้าตัวนี้มา
แล้วก็ได้ถวายไว้ที่วัดโบดวรดิตเพื่อให้ทางวัดได้ใช้งานแล้วก็ดูแลมันนะคะ
แต่ลักษณะนิสัยของวัวมีความแปลกประหลาดกว่าวัวทั่วไป

คือเดินเข้าตลาดไปเจอกับคนเยอะแยะแบบนี้วัวธรรมดาต้องตื่นคนแล้วนะ
แต่เนี่ยตัวนี้มันไม่ตื่นคนแล้วมันก็ชอบไปถ่ายรูปกับคน

ให้คนมาถ่ายรูปด้วยก็เป็นสีสันของตลาดในยามค่ำคืนเลยทีเดียวนะคะ
พ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งชาวบ้านเขาก็เห็นความน่ารักของเจ้าวัวตัวนี้
ก็เลยเอาอาหารให้กินเป็นประจำทุกคืน
สาวบางคนก็อดไม่ไหวมาแบบยกกล้องถ่ายรูปเซลฟี่กับพี่วัวรูปหล่อนะคะ
พอเจ้าวัวตัวนี้เดินเที่ยวกินจนอิ่มน้ำสำราญแล้วก็เดินกลับวัด

คือมันพอจิตพอใจแล้วมันก็กลับเข้าที่
กลับเองเพื่อไปพักผ่อนนอนหลับต่อไป
โอ้โหฟินมีความสุขซะไม่มีน่าอิจฉาเนอะ
ก็ออกเที่ยวกินอิ่มก็นอนกลับวัดนอน
มีคนป้อนคงป้อนข้าวป้อนอาหารอย่างนี้

คุณอยากเป็นอย่างนั้นไหม
วัวหนีเที่ยวโคหนีเที่ยว

ชอบออกมาหาสาวเนี่ยโอ้ธรรมดา
ไม่งั้นเนี่ยเผลอวัวอาจจะไปขอลายสาวเขาด้วยนะเนี่ย

ผมไม่ไปขอ วัวเนี่ย อ๋อ
คือเวลาถ่ายรูปบางทีสาวเขาถ่ายรูปเนี่ยนะ

คือถ้าเขามาถ่ายรูปกับเราบางทีเราก็ต้องบอกเขาว่า
เออขอไลน์หน่อยได้ไหมเผื่อว่าจะส่งรูปมาให้เรา